ปกติเวลาเห็นรถดับเพลิงมาเนี่ยหลายคนต้องคิดเลยว่าเอ๊ะต้องมีที่ไหนไฟไหม้แน่
ใช่ ใช่ เพราะว่ารถดับเพลิงเขามีไว้ดับไฟ หรือถ้าเมืองนอกเห็นรถดับเพลิง
อาจจะขึ้นไปช่วยแมวบนต้นไม้บนหลังคาหรือเปล่าเห็นตามข่าวอยู่บ่อยแต่
ดับเพลิงคันนี้ไม่ได้ไปดับไฟแต่เอาน้ำที่ไว้ใช้ดับไฟเนี่ย
ไปเทใส่สระน้ำบ้านหรูหลังนึงโอ้ไฟไหม้หรือเปล่า
ไฟไหม้สระว่ายน้ำหรือเปล่าพี่เบิร์ต หรอ ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้ว
อ่าดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ เพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย อื ม

ดับเพลิงฉีดน้ำลงสระให้บ้านหรูหลังนึง
เครือข่ายสตรองภาคเหนือเขาสงสัยเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าไฟมันไหม้ในสระน้ำที่บ้านหรู
ต้องเอารถดับเพลิงไปช่วยระงับเพลิงกลางสระน้ำหรือเปล่า

เหรอคะ เขาอาจจะถามด้วยความสงสัยไง ครับ ครับ

รถคันนี้เป็นรถดับเพลิงของอบตตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยอะมา
ลงพื้นที่ไปบ้านหรูหลังที่ถูกถ่ายภาพเอาไว้นี่แหละเนี่ยสระนี้เลย

เป็นบ้านของคุณพันนีแสนวันนะคะกับคุณคำอ้ายแสนวันค่ะ
คุณพันนีก็บอกว่าฟังพี่ก่อนนะ
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย

แต่มันต้องทำความสะอาดตามท่อส่งน้ำก่อน
เพราะกลัวว่าจะมีเศษหินเศษปูนอยู่ในท่อเดินน้ำ

ก็เลยโทรไปขอความอนุเคราะห์
จากเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตเกาะช้าง

เป็นประธานผู้สูงอายุที่สนิทสนมกับเจ้าหน้าที่อบตเกาะช้าง
คือเอาจริงพี่ต้องขอโทษด้วยนะ

คือพี่นึกแค่ว่าต้องการขอความช่วยเหลือแค่นั้นเอง
น้ำจากซ้านี่เป็นน้ำที่ไหนนะครับ อ๋อเป็นน้ำของบาดาลนะครับเนาะ น้ำบาดาลนะจ๊ะ น้ำบาดาลเนี่ยจะใส่ใส่น้ำบาดาลไปเปิดตอนแรก มันแบบจีนักแต่ว่าตื้นน่ะ ไม่ละออนเล่นมาได้ก็ยัง มาแต่เห็นว่าเนาะ ขออนุเคราะห์คนได้ อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อแล้วได้เสียง
ส่วนทางฝั่งของสิบตรีนเรศบุญศรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตเกาะช้าง
ก็บอกว่าพอได้รับการประสานมา

คือคิดแค่ว่าเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน

ช่วยเหลือกันแบบนี้ค่ะเขาก็บอกว่า

เจ้าของบ้านสามีของพี่ผู้หญิงพี่พันนีคนเมื่อกี้อยู่แล้ว
ก็ไปมาหาสู่กับอบตเกาะช้างเป็นประจำ
ซึ่งไอ้การฉีดน้ำลงกลางสระน้ำบ้านหลังนี้เนี่ย
คือไม่ได้เป็นการเอาน้ำไปเติมให้เขานะ
เป็นการทดลองเทสแรงดันของน้ำเฉย
ตามรูปภาพเขาบอกว่าเราเอาน้ำไปเติมในสระ

ตอนนั้นเป็นการเทสน้ำจากหัวฉีดครับว่าแรงดันเรา

ครับเราลองใช้น้ำฉีดลงไปในสระครับ
ลองลองเทสว่าแรงดันเราจะดันได้ไหมว่า
เพราะเศษปูนเศษทรายจะทะลุออกมาไหม

สำนักงานปปชประจำจังหวัดเชียงรายบอกว่า
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว
ได้รับหนังสือชี้แจงจากอบตเกาะช้างแล้วด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวขอส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่อบตเขาเอารถดับเพลิง
เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องจริงจริงอะครับ

คือโดนทั้งวินัยทั้งอาญาแน่แต่เดี๋ยวตรวจสอบ
คือคุณแม่เจ้าของบ้านเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่อบตเนี่ยนะ
ถ้าเอาไปช่วยคนที่เขาน้ำน้ำแรงซะก็จบ
แต่ว่าอันนี้มันก็ทำให้เกิดความตะขิดตะขวงใจได้
อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงนะฮะ